คุณผู้ชมคะเรือพายประเพณีถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวจังหวัดน้องคายนะคะ
แล้วก็พวกเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่สามารถชนะเลิศแล้วก็สามารถคว้าถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาครองได้สำเร็จ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ลำน้ำโขงอันศักดิ์สิทธิ์ คือสายน้ำแห่งชีวิตของชาวหนองคาย ปลาทุกตัว น้ำทุกหยด กรวดหินดินทรายทุกเม็ด มีค่าต่อการใช้ชีวิตทั้งสิ้น
ย้อนไปในอดีตเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สายน้ำแห่งนี้ยิ่งทวีความสำคัญต่อชาวหนองคายมากขึ้นหลายเท่าตัว
เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเป็นครั้งแรกสร้างความปลื้มปิติให้กับประชาชนชาวหนองคายอย่างล้นพ้น จากนั้นทั้งสองพระองค์ประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินตามลำน้ำโขงเพื่อส่งเยี่ยมราษฎรที่อำเภอเมือง
จังหวัดหนองคาย และนี่คือประวัติศาสตร์การกำเนิดท่าเสด็จแห่งจังหวัดหนองคาย
สายน้ำเรือประเพณีพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างเกี่ยวกับลำน้ำโขง
คือสิ่งที่ชาวหนองคายรักและยึดปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
โดยเฉพาะการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัด คือกิจกรรมชุมชนที่สร้างความสุข
ให้กับคนที่นี่ทุกยุคทุกสมัย
และเนื่องจากการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดหนองคายโด่งดัง

ขอพระราชทานถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อเป็นเกียรติกับการแข่งขัน
ศึกเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ เก้า

และขับเคี่ยวกันสุดสูสีทุกครั้ง

เป็นถ้วยเกียรติยศที่ใครก็อยากได้

และเป็นการเสริมบารมีให้กับทีม

ทีมเรือท้องถิ่นของชาวหนองคาย

คว้าถ้วยเกียรติยศสูงสุดของชาวเรือ

โดยผู้จัดการเรือสิงห์อีสานยืนยันว่า
พร้อมจะสนับสนุนการแข่งขันเรือยาวประเพณี

สนับสนุนการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง

มีคุณค่าสืบต่อสู่คนรุ่นลูกรุ่นหลาน

ที่ ในเมื่อพระองค์ท่านเสด็จขึ้นท่าวัดหายโศกแล้ว ทางเรา ได้ประสานงานจาก จังหวัดหนองคาย
ไปยังสำนักพระราชวังเพื่อขอถ้วยพระราชทาน
หลังจากที่เราจัดกันมา ห้า ครั้งนะครับ
ได้รับความสนใจจากพี่น้องจังหวัดหนองคาย
โดยเฉพาะน้องๆเยาวชนที่เป็นนักเรียนนะครับ

ตอนนี้เราเริ่มเริ่มปีแรก
เราได้รับความสนใจจากพี่น้องในเขต จังหวัดหนองคายทั้งเก้าอำเภอนะครับ
ได้ส่งเรือเข้ามาแข่งขันเป็นเรือเยาวชน
ภายในจังหวัดหนองคายของเราทั้งเก้าอำเภอเลยครับ
หนองคายคือพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังมากมาย
ประเพณีเรือยาวคือส่วนหนึ่งในมนต์คลังนั้น
ชาวหนองคายทุกคนรู้ซึ้งอยู่เต็มอกว่า
กีฬาเรือพายคือกีฬาทรงโปรดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพราะพระองค์ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลให้กับการแข่งขันรายการต่างๆทั่วประเทศ
กว่า ห้าสิบ จังหวัด รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ สนาม มากกว่าการแข่งขันกีฬาทุกๆชนิด
ชาวเรือพายทุกคนทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
และพร้อมจะดำเนินรอยตามพระราชประสงค์ของพระองค์
ที่ให้กีฬาเรือพายประเพณีเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
อยู่คู่กับสายน้ำไทยและประชาชนชาวไทยไปตราบนานเท่านาน